คุณผู้ชมคะเราอยากให้คุณผู้ชมได้ดูภาพภาพนี้ค่ะ

จุดเกิดเหตุที่สำนักงานกำนันนกนะคะเมื่อวันที่หกกันยายน
คือเราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดมาซึ่งเป็นภาพมุมใหม่
กล้องเนี่ยอยู่ฝั่งตรงกันข้ามกับจุดที่เกิดเหตุ
คือหันหน้าไปทางที่โต๊ะที่เกิดเหตุเลยค่ะ
ก็จะเห็นภาพตอนที่กำนันนกไปถึงภายในงานช่วงเย็น
แล้วก็จะเห็นภาพสารวัตรสิวไปถึงที่งานช่วงค่ำ
แล้วก็หลังจากอยู่ในงานได้สักประมาณสองชั่วโมง

คือดูภาพจากกล้องวงจรปิดเหล่านี้ก็จะทำให้สามารถสรุปไทม์ไลน์ได้นะคะ
นี่ค่ะคือภาพจากกล้องวงจรปิดที่ทีมข่าวของเราได้มา
คือกล้องจะส่องไปที่หน้าประตูของสำนักงานกำนันนกเลยนะคะ
ซึ่งเป็นสถานที่จัดงานเลี้ยงเป็นโต๊ะจีนเห็นรถผ่านเข้าออกเต็มไปหมด
กล้องวงจรปิดตัวแรก สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบสี่นาทีหกกันยายน

เลี้ยวกลับรถตรงจุดยูเทิร์น
แล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปยังสำนักงาน

นี่นะคะรถของกำนันนก
จากนั้นค่ะเวลาสิบเก้านาฬิกาแปดนาที
ภาพกลางคืนแล้วนะคะหัวค่ำ

แล้วก็เลี้ยวเข้าไปที่งานเลี้ยงในสำนักงานกำนันนก
นี่คือสารวัตรสิวท่านเพิ่งจะไปถึงงานนะคะ
ก็คือ สิบเก้านาฬิกาแปดนาที
จากนั้นค่ะเวลาสิบเก้านาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาที
และในเด้งเราทำลูกศรสีแดงชี้เห็นไหมคะ
ขี่เอาปืนเข้าไปในจุดเกิดเหตุ
หลังจากนั้นสามทุ่มค่ะ จะมีเสียงเพลงดังขึ้นที่งานเลี้ยง

ชาวบ้านแถวนั้นได้ยินกันหมดเลยเสียงเพลงนะคะ
ทุ่มยี่สิบหกกล้องวงจรปิดจะได้ยินเสียงปืนดังสี่นัด
เป็นวินาทีสังหารสารวัตรสิว

คือถ้าเทียบเวลาตั้งแต่สารวัตรสิวไปถึงงานตอนทุ่มนึงประมาณทุ่มแปดนาที
จนถึงเวลาได้ยินเสียงปืนสามทุ่มยี่สิบหกนาทีสองชั่วโมงนิดนะคะ
เดี๋ยวให้ฟังเสียงคลิปภาพเหล่านี้ค่ะ
นี่ค่ะ เสียงจะชัดเจน เสียงเพลงของงานเลี้ยง และตามมาด้วยเสียงปืนสี่นัด
คุณผู้ชมคะหลังจากนั้นจะเห็นรถของตำรวจทยอยขับกันออกมา
พาสารวัตรสิวและรองวสินส่งโรงพยาบาล
แล้วหลังจากนั้นจะเป็นรถของกำนันนกมาเป็นขบวนเลยค่ะ
หลบหนีกันจากจุดเกิดเหตุ
ที่ใช้คำว่าเป็นขบวนก็คือขับตามกันมาเป็นขบวนจริงๆนะคะหลายคันนะคะ
ก็คือมีตำรวจขับนำมาด้วยอะไรด้วยอะค่ะ
ทีนี้จากภาพในกล้องวงจรปิดเหล่านี้มันก็เลยสามารถสรุปไทม์ไลน์เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้แบบนี้นะคะ
นาฬิกาแปดนาทีสารวัตรสิวขับรถไปถึงงานเลี้ยง
ทุ่มได้ยินเสียงเพลงจากงานเลี้ยง
ทุ่มยี่สิบหกนาทีเสียงปืนดังขึ้นสี่นัด
รวมเวลาที่สารวัตรสิวอยู่ในงานเลี้ยงก็คือประมาณสองชั่วโมงแปดนาที

มีรถพาสารวัตรสิวและรองวสินไปส่งโรงพยาบาล

กำนันนกหลบหนีพร้อมทั้งขบวนรถของตำรวจค่ะ